ก็มีการเปิดเผยมาก่อนหน้านี้นะครับว่าทางคุณธนาชัยประสิทธิ์หัวหน้าคณะนักกีฬาไทยนะครับ
ได้มีการทาบทามไปยังน้องอัดหรือว่านภิษต่อตั้งพาณิชย์นักกีฬาแม่นปืนทีมชาติไทย
ซึ่งก็เป็นหวานใจของน้องเมย์นะครับเดินทางไปแข่งขันพร้อมกัน
จะได้เห็นแฟนนุ่มทำหน้าที่ถือทงไตรลงนะครับนำนักกีฬาเข้าสู่สนามครับ
ติดตามได้จากรายงานนะคะของคุณธนรัตน์เฟื่องฤทัยกุลค่ะ
ทัพนักกีฬาไทยยังคงทยอยเดินทางไปแข่งขันซีเกม สองพันสิบเก้า ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ
โดยวันนี้ถือว่าเป็นชุดที่แปดที่ออกเดินทางซึ่งก็มีกีฬาหลักอย่างแบตมินตันนะครับ
โดยน้องเมรัชนกอินทนนท์ก็มั่นใจว่าจะป้องกันแชมป์ในประเภททีมหญิงเอาไว้ได้อีกสมัยครับ
ในวันนี้ทัพนักกีฬาไทยชุดซีเกมสองพันสิบเก้าอีกสี่ชนิดกีฬา
ประกอบด้วยแบดมินตันยิงปืนวูซูและสควอชออกเดินทางไปสมทบที่ประเทศฟิลิปปินส์แล้ว
โดยช่วงสายแบตมินตันมีพลอากาศเอกมณฑลสัชชุกร
คณะที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สมาคมกีฬาแบตมินตัน
เดินทางมาส่งและให้กำลังใจ
พร้อมมอบหมอนรองคอสำหรับผ่อนคลายในการเดินทาง
สำหรับความหวังของสมาคมแบตมินตันในซีเกม
ครั้งนี้หวังเพียงหนึ่งเหรียญทองจากประเภททีมหญิง
ที่นำโดยน้องเมรัชนกอินทานนท์นักแบตมินตันหญิงมืออันดับแปดของโลก
ซึ่งเธอก็มั่นใจว่าเพื่อนร่วมทีมจะช่วยกันป้องกันแชมป์เอาไว้ได้
และเป็นการคว้าแชมป์ได้สี่สมัยติดต่อกัน
นอกจากนั้นน้องเมย์ยังเปิดเผยอีกว่า
ได้ให้กำลังใจและแสดงความยินดีกับอาร์ต ณพิษต่อตั้งพาณิชย์
แฟนหนุ่มนักแม่นปืนทีมชาติไทย
ที่ได้เป็นผู้ถือทงไตรงนำทัพคณะนักกีฬาไทย
เข้าสู่พิธีเปิดการแข่งขันซีเกมสองพันสิบ
คิดว่าค่อนข้างโอเคค่ะแล้ว รวมถึงหลายๆมือก็คิดว่าทุกคนก็พยายามฝึกซ้อมแล้วก็พยายามที่จะผลักดันตัวเองเพื่อจะแบบป้องกันแชมป์ก็ก็คุยคุยคุยกันบ้างค่ะเรื่องถือธงก็บอกว่าเออก็ก็ยินดีด้วยค่ะ ขณะที่แนทนิชาออนจินดา
พลได้ลงแข่งขันในประเภทหญิงเดี่ยว

ซึ่งเธอจะพยายามทำผลงานให้ดีที่สุด
ขณะที่วันที่ ห้าถึงเก้า ธันวาคมจะลงแข่งขันในประเภทบุคคล

ธนรัฐเฟื่องไทยกุลข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากท่ากาศยานสุวรรณภูมิ